ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะไปดูถึงที่สนาม

เหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นเช็คมาบอกว่าเหลือสักประมาณหนึ่งหมื่นใบได้
หลังจากที่วันแรกเนี่ยนะครับที่แข่งขันเนี่ยมีคนดูในสนามทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ
ก็เป็นกระแสที่ดีและหวังว่าน้องจะมีกำลังใจในการลงเล่นต่อเนื่องนะครับ
เพื่อเก็บชัยชนะเหนือทางออสเตรเลียแต่ว่าก็คงไม่ใช่งานง่าย

การซ้อมของทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่เราเก็บสามแต้มในเกมแรกเอาชนะบาเรนได้ ห้า
นิชิโนเองครับให้ลูกทีมซ้อมต่อเนื่องอีกชั่วโมงครึ่ง
นะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการแยกซ้อมนะครับผู้เล่นที่ลงสนามในเกมแรก
กับนักเตะที่ไม่ได้ลงนะครับ
นะครับหลังจากที่ก่อนนี้มีอาการบาดเจ็บ
ซึ่งเวลานี้ทีมก็มีการเริ่มประชุมกับนักเตะ

ที่จะเจอกับทางออสเตรเลียในวันเสาร์นี้
แล้วก็บอกนะครับให้ทุกคนนั้นปรับในเรื่องของเกมรับ

รวมถึงจุดอื่นที่ต้องมีการเพิ่มเติมด้วยให้ดีกว่าเดิม
เพราะว่าออสเตรเลียนั้นมีข้อได้เปรียบไทยแน่
หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าครับ
ซึ่งเกมแรกนะครับพูดกันหน่อยเพราะว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่ได้ออกมาประกาศก่อนหน้านี้

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลบอกว่า
ประตูที่ยิงได้เนี่ยเอาไปเลยลูกละสองล้าน

น่าจะจ่ายภายในวันนี้หรือก่อนลงสนามนี่แหละ

ก็ฐานเฉลี่ยแล้วก็ได้คนละประมาณสักสี่แสน
ค่ะ นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายิงเพิ่มในเกมหน้าอีกเนี่ย
ก็เอาไปเลยลูกละสองล้านให้ไปจบทวนาเมนต์เลยนะครับ
ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับสำหรับผลงานที่ดีแบบนี้
โปรแกรมต่อไปครับเจอกับออสเตรเลียนะครับ
วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมนี้ครับ
ในเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีที่ราชมังคลากีฬาสถานเหมือนเดิมครับ
ผมว่าน่าจะมีคนไปดูเยอะนะคุณวรปัตร

เอาไปดูเกมในกลุ่มอื่นกันบ้างนะครับ
ญี่ปุ่นครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะเจอกับไทย
ญี่ปุ่นเข้ารอบไปแล้วในฐานะเจ้าภาพนะครับ
เข้ารอบโอลิมปิกไปแล้วแต่ก็มาแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมด้วย
เจอกับซาวดีอาราเบีย ซาอุเสื้อเขียวนะครับ
มีโอกาสยิงนะครับทางซาอุแต่ว่าประตูญี่ปุ่นก็เซฟไปได้
แล้วลูกนี้ครับ ลุ้นมาต่อเนื่องครับก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ
ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังครับ ลุยเข้ามาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับ
นาที สี่สิบแปด ออกสตาร์ทดีครับ ซาอุนำก่อนจากทางอามานคาอิลนะครับ ครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขามาตีเสมอได้ครับนาที
หก โอ้บอลเนี่ย มีเข้าไปเข้าไปอ้าไปฉลับไปชาร์จนะครับลูกนี้
เดลทาโรเมซิโนนะครับ ยิงบอลฉลับผู้เล่นของซาอุเปลี่ยนทางเข้าไป
เกมทำท่าว่าจะจบด้วยเสมอแต่ว่าก่อนเวลาสองนาทีครับ
สุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางอับดุลเลาะมานการิฟนะครับ ที่รับหน้าที่สังหารลูกนี้ดูกันหน่อยครับ
ค่อยๆเลือกแล้วก็ยิงนิ่งพอครับ สองหนึ่ง ซาอุเฉือนญี่ปุ่นไปได้ครับเก็บสามคะแนน
กลุ่มนี้ซาอุก็เลยนำเป็นจ่าฝูงอยู่ก่อนนะครับแต่เพิ่งเกมแรกครับยังอาจจะยังวัดอะไรไม่ได้
เพราะว่าญี่ปุ่นอยู่อันดับสุดท้ายนะขณะนี้เนื่องจากว่าผลในคู่หนึ่งซีเรียเสมอกับกาตาร์ไปสอง
กาต้านำก่อน สองศูนย์ ครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็มีเรื่องของ ผู้รับเหมาทาสีที่ราชมังคลากีฬาสถานที่เขาทาสีกัน
เพื่อปรับโครงสร้างสนามในการแข่งขันรายการนี้นะครับมีการไปร้องสื่อมวลชนที่กองบังคับการปราบปรามว่า
ได้รับเงินค่าจ้างยังไม่ครบตามสัญญาเพราะว่าเหมากันไว้เนี่ยสิบห้าล้านแต่ได้เงินมาสามล้านสามแสนบาท
พอโทรไปถามเนี่ยก็ถูกบริษัทที่รับเหมารับช่วงต่อมาอีกทีเนี่ย บอกว่า
ให้ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายเหมือนข่มขู่พูดจาไม่ดีนะครับผู้สื่อข่าวก็เลยเช็คว่าจริงแล้วเนี่ยคนที่ว่าจ้างก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย
นะครับการกีฬาเขาบอกว่าจริงเนี่ยจ่ายเงินไปหมดแล้วนะแล้วก็รับเหมาจริงเนี่ยราคาเจ็ดสิบล้านที่จ่ายไป
แต่ว่าคนที่ทาสีได้ได้เหลือมาสิบห้าล้านก็ไม่รู้ว่ามากันกี่ทอดกี่ต่อแต่ว่าคนที่จ่ายตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเขาจ่ายครบไปแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็คงต้องเป็นเรื่องของตำรวจที่ต้องไปช่วยติดตามเองแล้ว
เพราะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการกีฬาจ่ายครบเรียบร้อยแล้วนะครับ